กับกลุ่มวัยรุ่นทีนี้เนี่ยตั้งคำถามดังเลยว่า
คุณเป็นตำรวจอาสาคุณทำแบบนี้มันถูกไหม
ตำตำรวจตำรวจนักเลงนะครับ
ตำรวจนักเลงนะครับ เมื่อกี้ผมมาทางตรงนะครับ โดนด่าตำรวจนักเลงนะครับ
เนี่ยครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ตรงกลางนี่เอามา อยู่อยู่สารกลางครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ต้องมาชื่อเลยนะ

เอาว่านักเลงมึงก็นักเลง
โอ้โหแต่เห็นแบบนี้ต้องฟังให้จบนะ ต้องฟังให้จบเรื่องนี้
กรุณาฟังให้จบจบนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะ
เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนำมาโพสต์ไว้นะคะพร้อมกับข้อความ
ระบุบอกว่าแฮชแท็กดูจากเครื่องแบบการแต่งตัวน่าจะเป็นอาสานะคะ
แต่ยังไงก็ควรพูดดีไหมไม่ว่าใครจะถูกหรือจะผิด

เชียงใหม่ดูเอานะครับนักเลงในเครื่องแบบ
ใส่เครื่องแบบแล้วทรงพลังลักษณะคือเป็นมาเฟีย
ด่ากราดแบบนี้ตะคอกใส่ใครแล้วจะพูดจาแบบนี้ได้เหรอ
นี่ เขาตั้ง คำถามมาแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ถ่ายคลิปชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร นานา
คือคนถ่ายเขาถามนะทำไมทำกับผมแบบนี้
มีสิทธิ์อะไรที่มาจับแขนผมมาดึงผมมาด่าผมแบบนี้อะไรอย่างนี้
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ ผมแค่มาถามลุงว่าผมทำไม ผมมา จับ
บริเวณสี่แยกบ้านมอนถนนสายวัฒนธรรมเชียงใหม่สรรกำแพง
อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ไปพบกับนายกำทรศรีจำปาแก้ว
เป็นพนักงานของอู่ซ่อมรถตรงนี้แหละเขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
กำทรบอกว่าวัยรุ่นที่เป็นคนอัดคลิป
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนสายหลักจากนั้นพอมาถึงแยก
ก็ปรากฏว่ามีรถมาตัดหน้าวัยรุ่นคนดังกล่าวไม่พอใจ

จังหวะนั้นตำรวจอาสารายนี้เห็นพอดีแล้วก็ตะโกนเสียงดัง
แต่ไม่รู้ว่าตะโกนด่าใครก็เลยทำให้วัยรุ่นคนอัดคลิปไม่พอใจ
เลี้ยวรถวกกลับมาแล้วมาอัดคลิปหาเรื่องตำรวจรายนี้
อันนี้กำทรคนที่อยู่ในอู่เล่าแบบนี้นะคะ

คนในอู่เขาบอกว่ากลายเป็นเรื่องอีกแบบไปเลย ใช่
ว่าตำรวจโดนหาเรื่องเพราะตำรวจอาสาคนนี้เขาก็ทำงานอยู่ตรงป้อมตรงนี้

นี่คนที่เห็นในการเล่านะคะเล่าต่อทีนี้กล้องวงจรปิดว่าไง
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลสันกลางหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมดูนะคะนี่ลักษณะนี่นะคะเห็นไหมคะ
ครับ อ่ามอไซค์เสื้อน้ำเงินจะออกจากซอยแล้ววัยรุ่นสองคนเขาขี่มา
แล้วตำรวจอาสาเขาทำงานอยู่ตรงนั้นพอดีค่ะ

แล้วคือตามที่พยานเขาเล่านะเขาบอกวัยรุ่นสองคนนี้
ขี่มาแล้วโดนมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เกือบจะตัดหน้า
วัยรุ่นสองคนก็เลยตะโกนด่า ไม่พอใจ

ตำรวจก็เลยออกมาตะโกนเหมือนเกิดอะไรขึ้น

สุดท้ายแล้วผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อขอพูดคุยกับวัยรุ่น
ที่คนเป็นคนนำคลิปนี้มาเผยแพร่
แต่เจ้าตัวปฏิเสธอ้างบอกว่า
เดี๋ยวจะถูกดำเนินคดีที่ทำให้ตำรวจเสียหายนะคะ
นั่นแปลว่าเริ่มรู้ตัวแล้วแหละใช่ไหมคะ

คือพอวัยรุ่นด่าผู้ชายเสื้อน้ำเงินแล้วใช่ไหม
แล้วก็ทีนี้ตำรวจเขาก็ออกมาตะโกน

วัยรุ่นไม่พอใจตำรวจ

วัยรุ่นสองคนนั้นก็เลยวกรถกลับมาที่ป้อม

คนละทางกันเลยกับที่วัยรุ่นเขาถ่ายคลิปไว้